ส่วนเมื่อวานนี้ที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัยจังหวัดสมุทรสาคร
โอ้โหคึกคักฮะ คนเนืองแน่นเลย ไปต่อคิวเข้าซื้อลอตเตอรี่นะครับ ใช่ค่ะ
ที่พ่อค้าพีชเป็นคนขายเราให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้ามีนักเสี่ยงโชคจำนวนมาก
เดินทางไปที่แผงลอตเตอรี่ของนายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าพีชพ่อค้าใจซื่อ
ภายในปั๊มน้ำมันปตทถนนเอกชัย
ใกล้โรงพยาบาลเอกชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
บรรยากาศภายในปั๊มคลาคล่ำไปด้วยรถที่มาจอด

เหมือนเป็นแบบอะไรนะสงกรานก็จะมีรถมาจอด
ในปั๊มเต็มไปหมดเลยปีใหม่อันนี้เหมือนเลย

ไม่ฮะคนไปแห่ซื้อลอตเตอรี่ที่แผงของพ่อค้าพีชนะครับ

พี่คนนั้นก็โชว์ลอตเตอรี่ให้ดูบอกซื้อแล้วซื้อแล้วเนี่ยนะฮะ
ทุกคนบอกว่าชื่นชมนะครับ
ในความซื่อสัตว์ของพ่อค้าพีช
ก็เลยอยากมาสนับสนุนอยากมาอุดหนุน
คุณยายแชล่มรื่นพันธ์เดินทางมาจากจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
เหมาแท็กซี่ไปกลับ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เดินทางมาที่สมุทรสาครเพื่อจะมาซื้อลอตเตอรี่
และบอกว่าอยากมาเห็นหน้าคนที่ซื่อสัตว์กับลูกค้า
มาชื่นชมมาให้กำลังใจนะครับ

ไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนี้
ฝากขอโทษลูกค้าที่อาจจะต้องรอนะครับ
เพราะว่าลอตเตอรี่ล็อตแรกที่นำมาขายเมื่อเย็นวันก่อนเนี่ย
นำมา ห้าพัน ใบ แล้วก็อีก สองร้อย ชุด
มีลูกค้าซื้อไม่ขาดสายเลยคุณ
ไม่เกินช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ขายหมดแล้ว
ทีมข่าวของเราที่ไปติดตามบอกหมดจริง
ใช่ คือดิฉันน่ะรีบไลน์หาคุณยุธยาตุ้มมีตั้งแต่เช้า
พออ่านข่าวเช้าเสร็จนะจะฝากซื้อ
แล้วก็ตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงคุณยุธยาไลน์มาบอก

คือจะต้องรออีกทีบ่ายสามโมงของเมื่อวาน
แล้วก็มีคนมารอรับคิวคิวเป็นร้อย

ต้องแจกบัตรคิวมากกว่า สองร้อย คิวนะครับ เมื่อลอตเตอรี่ที่สอง ล็อตที่สองเนี่ยมาถึงก็มีแบบ ห้า ใบ หนึ่งพัน ชุด และ แบบ สิบห้า ใบ สามร้อย ชุด ก็เร่งจัดเรียงนำไปจำหน่ายทันทีนะครับ ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะ ค่ะ ใช่ นี่คุณผู้ชมถามมาด้วยนะ เอ๊ะ ไลน์ของพ่อค้าพีท เบอร์โทรศัพท์ของพ่อค้าพีทคืออะไร เดี๋ยวสั่งจองทางไลน์ได้ไหม ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวบอกให้แป๊บหนึ่งนะคะใช่ เขารับไม่ไหวแล้ว เพราะ ว่า อืม ครับ เหรอฮะ แต่ ทุกวันนี้เขาบอกเขารับไม่ไม่หวัด ไม่ไหวเหมือนกัน บาง บางข้อความเขาไม่ทันได้อ่านด้วยซ้ำ
คือเขาบอกว่าเจ็ดร้อยกว่าข้อความส่งมา

แต่ยืนยันว่าเดี๋ยวจะไล่ตอบให้หมดทุกคนเลย

ผมรอนะครับถ้าช้าหน่อยก็รอครับ
แต่ว่าได้ชัวร์ครับทุกอย่างตัวเลขที่ส่งมา
ผมจะเคลียร์ก่อนวันออกทุกคนนะครับถ้าช้าหน่อยก็อย่าว่ากันครับ
ถ้าเกิดยังถ้าผมไม่ติดต่อไปประมาณสักสามวันเนี่ย
ทักไลน์ผมเข้ามาใหม่ครับเพราะว่าอาจจะอ่านไม่ไม่ทั่วถึง
เดี๋ยวให้น้องลงมาจากเมืองเลยทั้งหมดมาช่วยเลยครับเพราะว่าถ้าถ้าเราล่าช้า
ลูกค้าทุกคนต่างคนต่างความคิดใช่ไหมครับเดี๋ยวหาว่าผมหญิง
แต่ผมไม่ได้หญิงนะครับผมตอบไม่ทันจริงเลขเด็ดไหมแต่ มันหมดทุกเลขเลยครับ
ผมไม่รู้เด็ดตัวไหนหมดเลยครับเนี่ย
ก็อายุผมครับเพราะว่าผมเกิดสองห้าสองหกมันก็ออกไปแล้วสองหก
ครับ สามห้าสามหกครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่ สิบเก้า ธันวา สองห้าสองหก อ้าว สองหก ออกไปงวดที่แล้ว
ใช่คราวนี้สามห้าสามหกอายุของพ่อค้าพีชเนี่ย
คนซื้อเยอะเลย ครับใคร ที่สั่งซื้อทางไลน์พ่อค้าก็ติดป้าย ใช่ค่ะ เออ
สั่งซื้อได้เลยนะฮะอยากรู้หรือยังครับ บอกเลยละกันค่ะ
คุณผู้ชมเตรียมเมมเบอร์นะคะ
เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า
โทรไปได้เลยเอ้ยไม่ใช่โทรสิ add ไลน์

คือถ้าเกิดว่าเมมเบอร์นี้ปั๊บไลน์จะเด้งขึ้นมาทันทีนะคะ

นี่ส่วนแฟนเขาก็ดังเลยนะตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ชื่อว่าน้องปุ๋ยค่ะ น้องปุ๋ยนงลักษณ์โสดาจันทร์ แฟนเขาก็ดังเหมือนกันนะเพราะเขาสวยไง
ก็เล่าให้ ฟังนะว่าคบหาดูใจกันได้ยังไง ใช่ครับ
แล้วก็ประทับใจในตัวแฟนนุ่มมากเลย

เดี๋ยว ไปฟังเสียงสัมภาษณ์เขาหน่อยละกันนะคะครับครับ

จริงเขาโดนโกงไปเยอะอยู่นะ
พูดถึงแต่ว่าเสียไปเยอะอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ยังไม่ไปแบบไปทำอะไรใครอะง่าย

ล่าสุดก็คือเงินสองหมื่นกว่าบาท
ล่าสุดเลยเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วด้วยซ้ำ
คือให้ลูกค้าแบบลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะ
ให้ไปก่อนทุกงวดก็จ่ายโอเคตรงหมด
มีงวดนี้แหละทั้งโทรตามทั้งไลน์ทั้งอะไร
เพราะความไม่ตอบกลับเลยก็เลยเสียเงินไปเฉย
ก็จะมีแบบแบบประมาณนี้ค่ะ
คือเราก็ลูกค้าเชื่อใจเราเราก็เชื่อใจลูกค้าอะไรอย่างนี้
ลำบากมาด้วยกันนะคะพี่ทุกอย่าง
ตั้งแต่เริ่มเริ่มคบกันเลยลำบากมาก
จนมาถึงวันนี้เริ่มแบบโอเคขึ้น
ก็ยังอยากให้เขาทำตัวเหมือนเดิมไปเรื่อยแค่นั้นเอง
ก็อยู่อย่างนี้ไปเหมือนเพื่อนกันดีกว่า
เป็นเพื่อนด้วยเป็นคือปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ดีดีที่
ก็อยากยึดอาชีพนี้ไปตลอด
แหละครับก็เป็นบรรยากาศของแผงของพ่อค้าพีชเขานะครับ

เรื่องนี้หลายคนก็ชื่นชมอยู่นะ
ใช่แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชม

คุณยุธยาไหนพ่อค้าพีชเขาบอกว่าเลขสามหกใช่ไหม

คุณยุธยาบอกว่าหมดหมดทุกเลขเลย
แต่สุดท้ายคุณยุธยาก็ปฏิบัติภารกิจให้ดิฉันสำเร็จค่ะ

โอ้โหนี่คุณอริยาธรรมดาไม่เคยลงทุนซื้อเลยนะ
ไม่คืออยากอุดหนุนพ่อค้าพีชเขา
อย่าเพิ่งจับเดี๋ยวดิฉันแตะ ดี เอ็น เอ ของดิฉันก่อน
ยืมดูและเซ็นชื่อหน่อยขอสักใบได้ไหม
เดี๋ยวรอดูงวดวันอาทิตย์สิบหกกันยายนนี้

ที่แล้วออกสองหกงวดนี้ออกสองห้าอีกเหรอ?
ก็สองหกมันเป็นเลขท้ายสองตัวใช่ไหม

คุณได้มาจากแผงพ่อค้าพีชนี่ก็สุดยอดแล้วนะ
แต่ว่าเราก็พูดอะไรมากไม่ได้
ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม

แต่แต่อันนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรเลยนะ

อ่านตามที่ทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
มีการโพสต์ไว้เขาโพสต์แค่สองบรรทัศน์เท่านั้นคุณผู้ชม
ไว้ตอนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที
วันที่หกกันยายนห้าทุ่มเมื่อคืนนี้

บอกว่าเคสที่บอกขายหวยถูก เก้าสิบ ล้าน
อาจจะโอละพ่อไม่ไม่จริง

มั่นใจว่าหวังผลบางอย่าง
จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
เราพูดอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้นะฮะ
รอดูเพราะในคอมเมนต์ของชมรม
คนเข้าไปแสงความคิดเห็นก็เยอะมากบอก
รอดูรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น

เมื่อไหร่คุณอัจฉริยะถึงจะมาโพสต์ต่อแล้วเนี่ย

เดี๋ยวอยากรู้เหลือเกินค่ะ
ใจร้อนเหมือนกันแต่ว่ายังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ

ภายในมีความเคลื่อนไหวเนี่ย
เดี๋ยวเราจะบอกคุณผู้ชมเมื่อกี้ใครถาม
คุณพีชนี่หน้าจอเนี่ยเลยนะฮะ

เพราะว่าคนเยอะเหลือเกินอาจจะตอบไม่เร็วนัก
แต่ว่าพ่อค้าพิษย้ำว่าถ้าเกิดว่า สาม วันแล้ว